ไปแจ้งความดำเนินคดีที่แบบเว็บไซต์โพสต์ข้อความพาดหัวข่าวแบบนั้น
ซึ่งมันเป็นข้อความที่รถเมย์ไม่ได้พูดเหมือนที่เคยบอกไป

บางคนวันนั้นเขาอาจจะจำไม่ได้ แยกกันอยู่

แต่พอมันเป็นข้อความที่รถเมย์พูดอีกแบบนึง

อะไรอย่างเงี้ยบางทีคอม เมนต์ของคนก็จะมามา อ่าอ่า

ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าคนเดียว

พ่อแม่พี่น้องของทางฝั่งแฟนล่ะ

อะไรอย่างเงี้บางทีเวลาคุณพูดไปเนี่ย

มันเกิดอะไรกันขึ้นบ้านนี้สองคนนี้มีปัญหา
อะไรกันหรือเปล่ามันก็อาจจะไปกระทบ

หรือว่ายิ่งแบบเยอะขึ้นไปทั้งที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
แล้วรถเมย์ก็ไม่ได้พูดมันเป็นปัญหาในชีวิตอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเบาเท่าไม่ต้องไม่ต้องดีใจ

เดี๋ยวเปล่าเข้ามงจะดีใจไง

ทำไมเขาลงอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะยงว่าอย่างนี้ เออ เบาเข้า ใช่ค่ะ พี่เบา
เขาก็เป็นคนน่ารักนะเขาส่งมา